มาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่บ้านโป่งจังหวัดรัชบุรี คือมันก็เป็นอุบัติเหตุนั่นแหละ ค่ะ
แต่มันสืบเนื่องมาจากการถูกไล่ยิงก่อนนะนี่ฮะมีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ที่ขับมาถึงตรงจุดที่เป็นวงเวียนแล้วก็มีเสาไฟฟ้าอยู่นะฮะ
พุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ชนเสาไฟฟ้าจนถึงขั้นเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มโค้นลงมา
แล้วก็ดึงสายฟงสายไฟลงมาไฟดับหมดเลยนะครับ
คนที่ขับรถกระบะคันนี้คือนายปฐมพงศ์วิชิตเดชาอายุยี่สิบสี่ปี
เขาขับออกมาจากสถานบันเทิงนะฮะแล้วในสถานบันเทิงเนี่ย
เหมือนกับไปมีเรื่องกับกลุ่มคนอยู่ แล้วก็มีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา
แล้วก็ไล่ยิงใส่รถด้วยนะครับโดยกระสุนเนี่ยไปเจาะเข้าหน้าอกข้างซ้าย
ของนายปฐมพงศ์หนึ่งนัดตอนที่ขับรถก็พยายามแข็งใจ
เพื่อจะขับไปให้ถึงโรงพยาบาลให้ได้ แล้วมีเพื่อนนั่งมาในรถด้วยนะครับ ค่ะ
รวมทั้งน้องสาวที่นั่งอยู่เบาะหลังของตัวเองนะฮะ ปรากฏว่า
เพื่อนสามคนแล้วก็ตัวนายปฐมพงศ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสทั้งหมด
แล้วก็น้องสาวชื่อว่านางสาวชวัญญาวิชิตเดชาหรือว่าน้องเจนอายุสิบแปดปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องที่นั่งเบาะหลังนายปฐมพงศ์ เสียชีวิตนะครับ
เสียชีวิตในสภาพของคอหักด้วยนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
เหตุการณ์นี้ก็คือสรุปแล้วมีผู้บาดเจ็บสี่คน และเสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
คือหญิงสาวที่นั่งอยู่เบาะหลังของคนขับที่ถูกไล่ยิง
แล้วคนขับกระบะก็ถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
คนก่อเหตุนะครับที่ก่อเหตุไว้เมื่อตีหนึ่งครึ่งยี่สิบสามมิถุนายนนะฮะ
เป็นคนร้ายที่ขี่จักรยานยนต์สองคนเนี่ยหลบหนีไปเลยนะครับตอนนี้ยังจับไม่ได้
ที่เกิดเหตุคือวงเวียนหอนาฬิกาถนนแสงชูโตในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งนะครับ
วันนี้ มีพิธีชาปนกิจศพ ผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์
ก็คือนางสาวชวัญญาวิชิตเดชาหรือว่าน้องเจนวัยสิบแปดปีนะฮะ
คอหักเสียชีวิตอยู่ที่เบาะด้านหลังของคนขับ
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
พิธีชาปนกิจศพมีขึ้นที่วัดดอนตูม
ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นอกจากความโศกเศร้าแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ
การ รอฟังข่าวจากตำรวจเรื่องการติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดี วันนี้ยังมีการเปิดเผยจากพี่ชาย
ของ ผู้ตายนะฮะ พี่ชายก็คือ นายชัยพลวิชิตเดชานะครับ
บอกว่าจนถึงทุกวันนี้ทุกคนในครอบครัวยังทำ
ใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเจน
ซึ่งเป็นน้องสาวหัวแก้วหัวแหวนของครอบครัว แม่ยังร้องไห้
คิดถึงน้องทุกวัน แต่มันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับ
โดยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ นายชัยพลบอกว่าได้รับแจ้ง
จากเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าตกใจ
เพราะว่าน้องเจนเนี่ยไปเข้าฝันชาวบ้านนะคือชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
คืนนั้นฝันว่าไปดูที่เกิดเหตุที่รถกระบะพุ่งชนเสาไฟ
หลังจากถูกไล่ยิงมาแล้วเจอน้องเจนน้องเจนบอกว่าขอไปอยู่ด้วย
แต่ชาวบ้านเขาเขาปฏิเสธ นะ ซึ่งขณะนั้นชาวบ้านบอกว่า
คนที่เขาฝันนะเขายังไม่รู้ว่าคนผู้หญิงที่จะมาขออยู่ด้วยคือใคร
จนกระทั่งตื่นมาแล้วเห็นข่าวแล้วก็เห็นใบหน้าของน้องเจน
ถึงแบบโอ้นี่คือคนตายในที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ประสาน แล้วก็แจ้งผ่านทางครอบครัวให้ทราบมานะครับ
แล้วก็รู้ว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันนี้นะครับ
อกจากนี้ในระหว่างช่วงที่ยังเป็นช่วงของงานสวดพระอภิษฐรรมศพน้องเจนนะ
ดวงวิญญาณของน้องเจนยังไปปรากฏตัวให้กับลูกของเพื่อนสนิท
ที่เป็นเด็กอายุสามขวบได้เห็นด้วย เด็กบอกว่าเขาได้นั่งเล่นพูดคุยกับเนี่ย ค่ะ
กับคนที่อยู่ในภาพที่ศพเนี่ย ในลักษณะเลือดไหลเต็มใบหน้าเลยนะฮะ
เขาเขาบอกว่าเขาขอไปอยู่ด้วยฮะ ใช่ครับแล้วแล้วพี่คนที่เขาฝันก็คือเขาเขาก็บอกว่าอ่า
เหมือนหนูหนูจะไปอยู่ได้ยังไงอยู่ไปได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันในฝันนะครับ
ตอนที่ฝันเขาไม่รู้หรอกครับว่าใครเขามาดูในรูปที่ข่าว
เขาก็บอกว่านี่แหละเด็กคนนี้แหละ ใช่ครับเพราะว่าเขาฝันว่าเขาไปตรงที่เกิดเหตุ
เขาไปดูเหมือนไปดูที่เกิดเหตุเขาบอกว่ามามาเล่นมาหา
ก็ถามว่าแล้วมายังไงแบบเป็นหน้าตาเป็นไงอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่ามาแบบเลือดเต็มหน้าเลย ครับผม
ก็ห่วงครับกลัวเหมือนกับเรา เหมือนเขาแบบ มันเราสื่อสารกับเขาไม่ได้ครับ
ก็เหมือนว่าเขาอยากได้อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเขาว่าเออถ้าอยากได้อะไร
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้มาเข้าฝัน ก็ไม่ก็ไม่มาครับ
ครอบครัวก็เลยกังวลว่าน้องจะยังแบบไม่ไปไหน
ค่ะนะฮะก็เลยอยากให้น้องเนี่ยไปในที่ที่ดีดีไม่ต้องกังวลใจทุกอย่าง
ส่วนเรื่องคดีความทางครอบครัวบอกว่าก็ยังเฝ้ารอฟังข่าวจากทางตำรวจอยู่นะครับ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกสุริชัยชัยดีภูมิกับการสพบ้านโป่ง
จังหวัดรัชบุรีบอกว่าคดีนี้ถือว่าคืบหน้าไปมาก
ตอนนี้ได้หลักฐานแล้วก็นำไปขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุ
คนแล้วนะครับที่ขี่จักรยานยนต์มาไล่ยิงเขา
คนนี้ก็คือ๑นายสุรชัยยางสง่าหรือในปุ้ย

อีกคนนึงชื่อนายพิริยะใจซื่อหรือนายอัน
อายุสิบแปดปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
อายุเพิ่งสิบแปดเท่านั้น ทั้งสองคนเป็นชาวตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ยังหลบหนีอยู่แต่ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว
เชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวตามตัวมาดำเนินคดีได้แน่